แต่ว่าจะพาไปทำบุญกับนี่เลยค่ะ
พี่นุ้ยเชิญยิ้มพี่กิฟต์เชิญยิ้ม
แล้วก็พี่หลุยชวนชื่นคุณผู้ชมค่ะ
เขาเดินทางไปทำบุญกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
บอกเลยว่าไปทำบุญแถมตัวเลขให้ด้วย
เมื่อวานนี้นะคะสามคนเนี่ยเขาเดินทางไปไหว้ขอพร
ท่านฤษีเนรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นี่ดังมากนะ
ซึ่งนอกจากนี้ค่ะพี่นุ้ยเองเนี่ย
ยังได้ทำการยกเครื่องเสียงไปร้องเพลง
มอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาทำบุญด้วยคุณผู้ชม ใช่ค่ะ
และแน่นอนว่าไปที่อาสมฤษีเนรไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยคืออะไรรู้ไหมจ๊ะ
อ่างน้ำมนต์ ถูกต้องโอ้โหนี่ตัวจริงเสียง
จริงเรื่องมูเตลูนะตอบอ่างศิลานี่ฮาเลยนะ
น้ำมนต์อ่างนี้เลยคุณผู้ชมค่ะเพราะอะไร
มันมีมากกว่านั้น จริงเหรอ
เขาเดินไปส่องเลขจากเทียนที่อ่างน้ำมนต์เหมือนกัน
แล้วก็บอกเทคนิคการส่องตัวเลขด้วย

มีเขาบอกเคล็ดลับมานะ

ดวงใครดวงมันเห็นเลขอะไรก็จับคู่ได้เลย ใช่

แปดเก้าสวยงามเลยแปดเก้าเรียกว่า๐๙๙๐๘
ชอบโดดเดี่ยวแล้วเดี๋ยวเขาจะไปหาคู่เขาวิ่งไปหาคู่เขาเอง

คู่ไหนจับคู่เอาเองเลยครับ
นี่คุณผู้ชมุ ค่ะเขามาเลยหลายตัวมากสาธ

แล้วหกอะจริงมันกระดกเป็นเก้านะใช่ไหม

แล้วให้มาหกตัวแบบนี้รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะตามที่พี่นุ้ยบอกเลย
ฉันเถียงได้ป่ะ ฉันว่าไม่ใช่อะสามสองแปดหกแค่นั้นเองเจ็ดจากไหนเนี่ยไม่มีเอาเจ็ดทางนี้ อะไร
นี่ไงแม่ เอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นก่อนใดคุณผู้ชมสองคนคุณคุณสองคนยกมือขึ้นมาพนมมือ
เอาเป็นว่ารอบหน้าถ้าพี่จะไปไหนบอกพวกเราเดี๋ยวพวกเราติดสอยห้อยตามไปด้วยจะได้ร่วมบุญด้วยแล้วก็ได้ตัวเลขกลับมาฝากแฟนๆด้วย
เมื่อกี้มีใครบ้างนะสามคน อ่ามีพี่กิ๊ฟ มีพี่กิ๊ฟโคคูณพี่นุ้ยเชิญยิ้มแล้วก็พี่หลุยชวนชื่น
เพราะว่าเราจำเลขไว้แล้วถ้าเราไม่ถูกเราจะได้ไปว่าทุกคน จำชื่อพี่เขาไว้แล้ว
เขาไม่กล้าส่งคลิปมาให้เราแล้วนะรอบต่อไปอะ ว่าแล้วว่าแล้ว